จากกรณีที่เราเล่าข่าวใหญ่ไปเมื่อวานนี้
ว่ารอปภรุ่นใหญ่วัยห้าสิบเจ็ดปี
ก็ไปจีบรอปภสาวรุ่นน้องอายุยี่สิบกว่า
แต่ทีนี้จีบไม่ติดนะฮะก็เลยก่อเหตุแทงจนเสียชีวิตนะคุณนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้ามหาวิทยาลัยราชมงคลกรุงเทพ

เมื่อวานนี้นะฮะในช่วงเช้าเนี่ยนะฮะ
คนก่อเหตุก็คือนายสิงห์จใบรำอายุห้าสิบเจ็ดปี
ส่วนคนตายถูกมีดแทงคือรอปภรุ่นน้องครับ
นางสาวอานิตาอายุยี่สิบหกปีนะฮะ
คนก่อเหตุถูกตำรวจสนทุ่งมหาเมฆจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปที่จังหวัดชนบุรี
ควบคุมตัวมาที่สนทุ่งมหาเมฆ
โดยคนก่อเหตุคือนายสิงห์ฮะนายสิงห์มีสีหน้าเคร่งเครียด
สภาพอิดโรยจากการหลบหนีนะครับ
เพราะหลบหนีจากกรุงเทพไปพื้นที่ชนบุรี
นักข่าวพยายามถามถึงมูลเหตุในการลงมือ
แต่นายสิงห์ตอบคำถามหรือไม่ตอบคำถาม
ให้คุณผู้ชมไปฟังเขาหน่อยนะฮะ พูดได้นะคะทำไมเราถึงต้องก่อเหตุคะพี่ เพราะอะไรคะเพราะอะไร หึงหวงจริงไหมคะพี่ศรี พูดได้นะพี่ จริงไหมพี่ พูดได้นะพี่อยากอยากจะ
โอ้โหเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะก็เขาไม่ตอบอะไรเลยนะฮะ
ส่วนกลุ่มรอปภซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย
ให้ข้อมูลตรงกันนะครับว่านายสิงห์เนี่ย
ตามจีบรอปภสาวรุ่นน้องมานานแสนนาน
แต่ว่าผู้ตายไม่เล่นด้วยแค่ นับถือเท่านั้นเองนะครับ ค่ะ
แต่ไม่ได้คิดจะเป็นฟงเป็นแฟนนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุมีคนได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกัน

ความคืบหน้าในวันนี้นะฮะนายสิงห์ผู้ต้องหายังถูกคุมตัว

ตำรวจยังไม่นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
นอกจากนี้พนักงานสอบสวนยังเชิญตัวนางอนงมณีวัน
อายุสี่สิบสี่ปีแม่ของนางสาวอนิตาผู้ตาย
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องความสัมพันธ์
ระหว่างลูกสาวของเธอกับนายสิงห์ผู้ก่อเหตุ
บอกว่าลูกสาวเพิ่งจะอายุ ยี่สิบหก ปี
ส่วนผู้ก่อเหตุอายุตั้งห้าสิบเจ็ดปีแล้ว

โอ้ท่านนับก็เป็นลุงแล้วอะ

ส่วนประเด็นที่ผู้ก่อเหตุฆ่าลูกสาว

แต่ถึงจะเป็นเรื่องจริงก็ไม่ใช่เหตุผล
ที่จะต้องใช้ความรุนแรงจนถึงกระทั่งฆ่าลูกของเธอนะฮะ
สำหรับลูกสาวเพิ่งเข้ามาทำงานรอปภได้เพียงสองปีเท่านั้น

ที่ทำงานหาเงินส่งให้ทางครอบครัว
แล้วก็มีแผนจะสร้างบ้านใหม่ให้กับครอบครัวภายในสิ้นปีนี้แล้ว
อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ให้ได้รับโทษประหารตายตกไปตามกันเลยนะฮะ น้องยุ้ยน่ะเขาไม่เคยเล่าเรื่องพวก
นี้ให้ฟังเลย คืออยู่ดีๆก็มีเหตุนี้ ใช่ค่ะก็ทำใจไม่ได้เขาไม่รักไม่ชอบก็น่าจะปล่อยเขาไปนะคะ ทำไมต้องไปตามตื้ออะไรเขาอย่างนี้ต้องฆ่าเขา ตายอย่างนี้

คิดว่าโหดเหี้ยม โหดเหี้ยมเกินไป เราเราเคยรู้มาก่อนนะว่าลูกเรามีแฟนหรือเปล่าก่อนหน้านี้ ผู้ชายคนนี้ ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้ค่ะเขาไม่เคยเล่าเลยไม่เคยปีปาก ใช่ค่ะเขาไม่เคยเล่าเขาเคยเล่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเอา เขาไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวที่
มาทำบ้านให้แม่อยู่นะหนูซื้อที่ให้แม่แล้วงานนึงเพราะว่าอย่างนี้เดี๋ยวเดือนตุลาหนูเรียนจบหนูจะมาทำบ้านให้แม่อยู่แม่ไม่มีบ้านอยู่แม่เช่าบ้านอยู่ค่ะถ้าประหารไปได้ก็อยากให้ประหารเลยค่ะ ฆ่าทิ้งไปเลย ถ้าเขาออกมาถ้าออกมาคุณแม่จะอโหสิกรรมให้ไหมครับ ก็น่าจะไม่โหสิกรรมค่ะ เพราะว่าเขาทำ ชีวิต แรกด้วยชีวิต อืม อยากบอกอะไรกับเขา ไหม
คุณแม่ก็โกรธมากนะฮะโกรธแค้นมากที่มาก่อเหตุฆ่าลูกสาวของแม่เนี่ยนะฮะขณะที่หัวหน้างานของทั้งผู้ก่อเหตุและเป็นหัวหน้างานของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าทั้งสองเข้าทำงานตั้งแต่ปีหกสาม
แล้วก็มาทำงานรักษาความปลอดภัยที่เดียวกัน
เทคนิคกรุงเทพจุดเกิดเหตุนี่แหละฮะ
ตลอดระยะเวลาสองปีก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรม

แต่ก็ได้ยินจากเพื่อนร่วมงาน
ว่าผู้ก่อเหตุไปแอบชอบผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนในทางคดีนั้นนะฮะตำรวจจะส่งตัวผู้ต้องหาฝาก

ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตก็รอรับศพของรอปภสาว
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดต่อไปนะครับ